คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องอีกเรื่องเกี่ยวกับเด็กครับ
คุณกันจอมพลังนั้นพาผู้เสียหายสองกรณีนะครับ
บอกว่าเป็นแม่เด็กที่เสียชีวิตปริศนาเนี่ยนะฮะ
มาร้องขอความเป็นธรรมเพราะเขาเชื่อว่าลูกของพวกเธอนั้นถูกพี่เลี้ยงครับ
ที่ดูแลอยู่เนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
คุณการจอมพลังนะครับพาแม่เด็กที่เสียชีวิตครับ
มาร้องทุกข์กับทางผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
เธอบอกว่าคลอดลูกสาววัยสี่เดือนเนี่ยนะครับ
จะคลอดแล้วก็หาข้อมูลครับสถานรับเลี้ยงเด็กในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มาเจอพี่เลี้ยงเด็กคนนี้ฝากให้เลี้ยงลูก
ไม่ได้มีการตรวจสอบประวัติครับวันที่เกิดเรื่อง
เราเคยนำเสนอเรื่องนี้ไปแล้วนะ ถ้าคุณผู้ชมจำ ได้ ค่ะ ใช่
ตอนนั้นเราบอกว่าพี่เลี้ยงใช่ไหมโทรมาแจ้งแม่บอกว่าเด็กเนี่ย
สำลักนมครับแล้วหมดสติส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลประมาณสิบวันสุดท้ายเสียชีวิตครับ
ต่อมาผลการชนสูตรปรากฏว่าเลือดออกภายในสมองนะครับ
มีร่องรอยของการถูกกระแทกที่ศีรษะแล้วก็กระโหลกเนี่ย
แตกร้าวมีบาดแผลต่างซึ่งโอ้โหฟังจากเหตุผล
เรื่องของสำลักนมดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับ
เธอก็แจ้งตำรวจครับที่สนประเวทให้ดำเนินคดีนะครับ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กับพี่เลี้ยงเด็กคนนี้ไปแล้วครับ น้องมีไข้ตอนเช้า ทางพี่เลี้ยงได้โทรมาแจ้งกับพี่สาวอะค่ะว่าน้องมีไข้ตอนเช้าค่ะแล้วก็อ้วกสำลักนมค่ะน้องตัวซีดลงค่ะหนูเลยสอบถามพี่
เขาก็เลยเอาหูไปแนบตรงหน้าอกของน้องอะค่ะ แล้วเขาก็แจ้งมาว่าตอนนี้น้องไม่หายใจแล้ว ทางคุณหมอเขาบอกว่าไม่ได้เกิดจากการสำลักนมค่ะ
เกิดจากการที่ว่าน้องโดนเขย่าแรงอะค่ะ
เพราะว่าน้องสี่เดือนยังคอไม่แข็งค่ะ
แล้วก็กระโหลกศีรษะน้องก็ยังไม่เต็มด้วยค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้กรณีแรก
เดี๋ยวรอติดตามคืบหน้านี่คุณแม่ก็ไม่สบายใจนะครับ
กลัวว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะเงียบไปเนอะ
ก็มาฝากคุณกันด้วยช่วยเร่งคดีนะครับ

มีอีกเคสครับเป็นคุณแม่จากอายุทยา
เพิ่งจะคลอดลูกชายวัยสองเดือน

หลังจากฝากพี่เลี้ยงเด็กที่รู้จักกันกับแม่เด็กนะฮะ

มีข้อมูลบอกว่าก่อนเด็กเสียชีวิตนั้น

ก็เสียชีวิตหลังจากผ่าพิสูจน์ครับ
ปรากฏว่าคล้ายกับกรณีแรกมาก
มีเลือดออกในสมองนะครับ
ทั้งสองกรณีผู้เสียหายนั้นติดใจสาเหตุ
คาดว่าลูกของพวกเธอนั้นถูกทำร้ายร่างกายแน่นอนฮะ แล้วหลังจากนั้นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ คนเลี้ยงได้โทรมาแจ้งทางแม่แฟนหนูว่า ตอนนี้น้อง
แรกหนูสงสัยว่าน้องอาจจะแพ้วัคซีนไหมก็เลยส่งไปชันสูตรค่ะ
พอผลชนะสูตรออกมาแล้วก็คือน้องมีเลือดออกในสมอง
ทางแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนไม่ได้เกี่ยว

วังน้อยพระนครศรีอยุธยาครับในบ้าน
มีเด็กเล็กห้าคนก็เลยขออนุญาตเจ้าของบ้านไปตรวจสอบ
แต่ว่าตอนเข้าไปเขาไม่อนุญาตให้ทางผู้สื่อข่าวเข้าไปถ่ายภาพนะครับ
คุณกันเนี่ยบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใบประกอบสถานรับเลี้ยงเด็กครับ
ก่อนเกิดเหตุพ่อแม่นำเด็กมาฝากเลี้ยงเอาไว้
หลังจากพ่อแม่พาเด็กฉีดวัคซีนเอาเด็กกลับมา
จากนั้นเด็กเกิดช็อกพี่เลี้ยงโทรบอกพ่อแม่
ทีแรกแม่เด็กเข้าใจว่าสาเหตุมาจากเรื่องวัคซีนแต่ผลชนสูตรครับ
ปรากฏว่าเด็กนั้นมีแผลที่ศีรษะกระโหลกร้าว
ก็ต้องดูรายละเอียดอีกครั้งให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
แล้วก็เห็นว่าบ้านรับเลี้ยงเด็กนั้นควรที่จะมีกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะได้มีหลักฐานนะครับ คุณยายกับคุณแม่ในตอนแรกเนี่ยก็ เข้าใจในเรื่องของวัคซีนก็คิดว่าเด็กงอแงกลับมาเนี่ย เป็นเพราะวัคซีนที่ไปฉีดหรือเปล่านะครับแต่เราก็ต้องยอมรับในเรื่องของผลชันสูตรออกมาผลชันสูตรเนี่ยมีการบอกว่ากะโหลกร้าวสมองบวมนะครับอันนี้ก็ต้องหาสาเหตุนะก็ต้องรบกวนทางท่านผู้กำกับนะครับ
ข้อเท็จจริงกันแล้วว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงสมองบวมกระโหลกล้าวได้
ซึ่งเด็กสี่เดือนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเดินได้
เนี่ยครับทางผู้กำกับการสพวังน้อยนะครับ
พร้อมจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ขณะที่หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวพระนครศรีอยุธยาครับ
ตรวจสอบเด็กทั้งหมดภายในบ้าน ไม่พบร่องรอยถูกทำร้าย
พร้อมกับมีการคุยกับพี่เลี้ยงให้ทำตามกฎระเบียบนะครับ
บ้านนี้รับเลี้ยงเด็กแค่ห้าคนครับยังไม่เข้าเกณฑ์
ขออนุญาตตามเกณฑ์เนี่ยเพิ่งจะทราบจากข้อมูลนี้นะ
คือต้องมีเด็กหกคนขึ้นไปครับหลังจากนี้
ให้เป็นไปตามกระบวนการของตำรวจในการสืบหาข้อเท็จจริง
พอมันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยนะฮะโอ้โหเครียดขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
เรื่องของมาตรฐานของสถานรับเลี้ยงดูเด็กเนี่ย

เพราะว่าอย่างกรณีแรกเนี่ยแม่ไปหาในเฟซบุ๊ก
ไม่ได้รู้จักกันไปหาในเฟซบุ๊ค
แล้วก็ไปฝากแล้วก็เกิดเรื่องนี่นะคะ